ทีนี้มาดูข่าวเตือนภัยค่ะช็อปออนไลน์ทั้งหลายนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะโอ้โหเห็นหมวกกันน็อกบอกว่าลักษณะเป็นไอรอนแมนนะ
บาทมันทั้งถูกเหลือเกินสุดท้ายตัดสินใจซื้อ
แต่สิ่งที่ได้คืออะไรไปดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
สั่งซื้อไปมันบอกว่าเป็นหมวกกันน็อก
ดูหมวกกันน็อก

มึงทำกับกูอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยไอ้
ซื้อของผ่านเน็ตดีจริง
ไอ้ที่เซ็นเซอร์ออกเนี่ยถ้าหลังไมค์พี่พูดให้ได้นะ
ถ้าซื้อแล้วโดนแบบนี้พี่ก็อาจจะพูดเหมือนกัน
ทำได้ยังไงเนี่ย
ให้เขาสักเพลงไหมจะสักเพลง ไหม สั่งซื้อไป มันบอกว่าเป็นหมวกกันน็อกเพลง อะไรหมวกกัน น็อกบ้าอะไรเนี่ย ทำไมถึงทำ
กับฉันได้ เห็นไหมโอ้จริงนะไปทำกับเขาได้ไง หรือว่าตอนที่เขาเขามีรีวิวไหมอะว่าแบบเอออันเนี้ยมาใส่หมวกเป็นหมวกกันน็อก เออใช่ มันหน้ากากเด็กเล่น ไม่แต่ถ้าในแอปเขาเขียนว่าเป็นหมวกกันน็อกมันก็เกินไปนะ ไม่
ถึงขั้นว่าคือถ้าเกิดดูมุมหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของตลกนะ
แต่ว่าเอาจริงในมุมเรื่องของการเตือนเนี่ย
ท่านถ้าเกิดว่าจะไปซื้อของออนไลน์เนี่ย
ไปดูรีวิวของร้านค้าเลยนะ
พวกลูกค้าเก่าเขาจะมาเรทเรตติ้งให้
มันเป็นมันเป็นปัจจัยหนึ่งในการตัดสินใจซื้อในปัจจุบันนะที่ปุ้ย

อยากดังเดี๋ยวจัดให้นำมาโพสต์ไว้นะ
เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้กับบรรดาขาช็อปออนไลน์ทั้งหลายนะคะ
ว่าให้อ่านรายละเอียดสินค้าให้ดีก่อน
อย่าหลงว่าของราคาถูกเพราะอาจจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพได้
แล้วก็ควรซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้หรือมีการรับประกันคืนเงิน
หากสินค้าไม่ตรงกับที่ลงโฆษณาไว้
อย่าลืมนะท่านท่านซื้อของออนไลน์เนี่ย
ฉันไม่เคยถูกหลอกเพราะฉะนั้นดูรีวิวร้านค้าก่อนเลย
อันนี้มันคือหน้ากากเด็กเนอะ